สวัสดีครับหลังจากที่เมืองในของเราต้องเจอกับสถานการณ์ความแปรปรวนสภาพอากาศต่อเนื่องหลายสัปดาห์นะครับ
ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนล่างหลังจากนี้เป็นต้นไปคงได้หายใจหายคอกันบ้างนะครับ
เพราะว่าฝนนั้นลดลงคลื่นก็เบาลงนะครับแต่ว่ามีอยู่บางจุดบางพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของไทยก็คือภาคเหนือและอีสานตอนบนยังคงต้องระวังกันอยู่
มาดูกันหน่อยนะครับว่าภาพรวมพรุ่งนี้จุดไหนยังคงต้องระวังฝนจุดไหนมีความเสี่ยงที่จะต้องเจอกับภัยทางธรรมชาติต่างๆ
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือก่อนนะครับโอกาสการเกิดฝนนั้นอยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่จุดที่ยังคงต้องระวังอยู่ก็คือเชียงใหม่เชียงรายลำพูนพะเยาน่านแล้วก็ตากนะครับ
ส่วนอีสานใหญ่นั้นก็คือในบริเวณพื้นที่ที่ติดกับลาวตอนบนนะครับก็คือในบริเวณหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมแล้วก็มุกดาหารรวมไปถึงกาฬสินธุ์นะครับ
ส่วนภาคกลางครับโอกาสการเกิดฝนอยู่เพียงแค่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ครับจังหวัดส่วนใหญ่ก็จะอยู่ติดกับพม่านะครับก็ประกอบไปด้วยราชบุรีแล้วก็กาญจนบุรีนะครับ
ส่วนภาคตะวันออกนะครับโอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่จุดที่ต้องระวังฝนก็คือนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วจันทบุรีแล้วก็ตราดนะครับ
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยก็พบว่าโอกาสการเกิดฝนอยู่อยู่ที่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับ
จังหวัดที่ต้องระวังก็คือเพชรบุรีประจวบคิริขันธ์ชุมพรปัตตานียะลานราธิวาสนะครับคลื่นนั้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณสองเมตรนะครับ
ส่วนอ่าวไทยตอนล่างคลื่นอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ
ฝั่งอันดามันนั้นฝนอยู่เพียงแค่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับลดลงจากช่วงที่ผ่านมาจุดที่ต้องระวังฝนก็คือระนองพังงาภูเก็ตแล้วก็กระบี่นะครับ
คลื่นสูงประมาณสองเมตรจุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงมากกว่าสองเมตรนะครับ
ส่วนฝั่งอันดามันตอนล่างคลื่นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับจุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร
พื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลโอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับ
ถ้าหากเราติดตามสถานการณ์ฝนในกรุงเทพก็จะพบว่าตกวันเว้นวังนะครับแล้วก็จะไปตกหนักๆเยอะๆอีกทีหนึ่งก็คาดการณ์ว่าจะเป็นช่วงวันศุกร์นะครับช่วงที่ผ่าน
ฝนนั้นส่วนใหญ่เนี่ยนะครับถ้าหากเราดูจากการคาดการณ์สถานการณ์ฝน สิบสอง ชั่วโมง ก่อนหน้านี้ก็จะพบว่าส่วนใหญ่ไปเทอยู่แถวบริเวณพม่าซะส่วนใหญ่นะครับมีเทือกเขากั้นอยู่จึงไม่ค่อยส่งผลกระทบมาถึงประเทศไทย
ในขณะที่คำนวณไปอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็พบว่าฝนอยู่ฝั่งพม่าซะส่วนใหญ่นะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ไปอออยู่ฝั่งลาวฝั่งเวียดนามก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่ช่วยระบายน้ำในพื้นที่
นี่คือลักษณะของกระแสลมตอนนี้ที่ไม่มีพายุใดเกิดขึ้นในบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกตอนล่างนะครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่ไม่ทำให้เกิดเรื่องของลมแรง
แต่ว่าใครที่จะไปญี่ปุ่นนะครับมีพายุหนึ่งลูกตรงนี้ก็มีการเคลื่อนที่ผ่านบริเวณทางตอนล่างของญี่ปุ่นแล้วก็ต่อไปยังเกาหลีนะครับ
ใครที่จะเดินทางไปในบริเวณดังกล่าวในระยะวันสองวันนี้ก็ตรวจสอบสภาพอากาศแล้วก็ติดตามประกาศเตือนภัยในพื้นที่ด้วยนะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้เองญี่ปุ่นถือว่าเป็นหนึ่งพื้นที่นะครับที่ได้เจอกับภัยทางธรรมชาติต่างเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ

และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ